คืนนี้เป็นการเจอกันของโปรตูเกตกับเวลส์
ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมรวมถึงสถิติที่น่าสนใจด้วยครับ
เกมคู่นี้นะครับโปรตูเกตพบกับเวลส์แข่งขันในเวลาสองนาฬิกาครับ
ซึ่งสามนัดที่ทั้งคู่เคยพบกันโปรตูเกตชนะไปสองครั้ง
ส่วนเวลส์นั้นชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ
ต้องบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่ มีดวงแล้วก็โชคดีจริง
เพราะว่ายังไม่ชนะใครในเวลาเก้าสิบนาที
แต่สุดท้ายเดินทางมาจนถึงรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ
และเปเป้กองหลังขาโหดนะครับที่ฟิตพร้อมลงสนาม
ส่วนเวลส์นะครับที่เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกเนี่ย
มีลุ้นประตูเพียงแค่ สี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถือว่ามีลุ้นเป็นประตูคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ
ขับเคลื่อนเกมประสานงานกับคนอื่นซึ่งเขานั้นแผลงฤทธิ์มาแล้วครับ
ในรอบ แปด ทีมที่ต่อบอลกับเพื่อนแล้วยิงไกลตีเสมอโปแลนด์ หนึ่งต่อ หนึ่ง
ก่อนที่จะชนะในการดวนจุดโทษนะครับ
วิงแบ็คสองฝั่งทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
งประตูฝังเบลเยี่ยม สามต่อหนึ่ง ในรอบแปดทีมมาแล้ว

หรือว่าคนอื่นที่จะเติมขึ้นมาลุ้นหม่งทำประตูครับ

อย่าลืมส่งปรายศนียบัตรมาทายผลกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐว่า
ทีมใดจะเป็นแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ชิงรางวัลรวมแล้วกว่า สี่สิบ ล้านบาท
รางวัลที่หนึ่งก็เป็นเงินสดสิบล้านบาทนะครับร่วมสนุกได้
จนถึงวันเสาร์ที่เก้ากรกฎาคมนี้ภายในเวลาสิบแปดนาฬิกาครับ